อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันต่อเนื่อง ก็คือเรื่องการเมืองนั่นเองค่ะ ครับใช่ครับ
คือเรื่องความวุ่นวายภายในพักพลังประชารัฐเอง
การจัดสรรโคต้ารัฐมนตรีต่าง

คือพูดเมื่อวานบอกว่าทุกอย่างนิ่งหมดแล้ว
ตอนนี้รายชื่อมานิ่งอยู่แล้วรอโปรดเก้า
รอเรื่องของการตรวจสอบตามข้อกฎหมายรอขึ้นทุนเกล้า

ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีกลาโหมด้วยหรือไม่
นายกก็ไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้อย่างชัดเจนเท่าไหร่นัก
รวมถึงจะควบตำแหน่งหัวหน้าพักพลังประชาบรัฐด้วยหรือไม่
คือเมื่อวานนี้นายกบอกบอกแค่บอกว่า
ตอนนี้ฝ่ายกฎหมายกำลังหารืออยู่กำลังดูให้อยู่

แต่วันนี้มีการประชุมสภา
ดังนั้นบรรดานักการเมืองก็ไปที่ ที โอ ที
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ตามไปสัมภาษณ์เยอะเลยเกี่ยวกับหลายเรื่อง
ดังนั้นติดตามประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์รองนายกฝ่ายกฎหมาย

อาจารย์วิศนุให้คำแนะนำกับนายกไปยังไงบ้างไหม
ซึ่งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ก็ได้พูดถึงกรณีนี้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือกับฝ่ายกฎหมาย
ว่าจะรับตำแหน่งหัวหน้าพักพลังประชารัฐหรือไม่
คือนายวิษณุบอกค่ะ บอกว่านายกเนี่ยไม่ได้ปรึกษาแบบเป็นกิจจลักษณะนะครับ
เป็นการพูดลอยว่าการเป็นหัวหน้าพัก
มันมีผลกระทบอำนาจหน้าที่อย่างไรในทางกฎหมายบ้าง
นายกพูดแบบนี้ ซึ่งทางด้านอาจารย์วิษณุเองก็บอกไปแล้ว
คือบอกถึงข้อดีบอกถึงข้อเสียในเรื่องของข้อกฎหมาย
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าส่วนหลังจากนี้
นายกจะตัดสินใจยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวนายก
ซึ่งทางอาจารย์วิศนุยืนยันว่าไม่ได้แนะนำ
ว่าให้เป็นหรือว่าไม่เป็นหัวหน้าพัก
แต่ว่าตัวนายกจะไปชั่งน้ำหนักเองว่าจะเป็นหัวหน้าพักหรือไม่
เมื่อวานจากคำตอบของพลเอกประยุทธ์ก็คือตอบว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ
นะฮะ ใช่ค่ะแต่ว่านักข่าวก็พยายามเค้นถามย้ำถามอีกเหมือนกันนะ
ว่าแล้วทำงานร่วมกับนายกมาตั้งห้าปี
คิดว่านายกควรจะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไหม ถามอาจารย์

บอกว่าก็เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะบอก

แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องออกจากปากของพลเอกประยุทธ์เองนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพักภูมิใจไทย
มองในเรื่องนี้ว่ายังไงก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ผู้ใหญ่มาทำงาน
จะสามารถตัดสินใจเรื่องประสานนโยบายต่างๆกับพรรค

รายชื่อได้ส่งไปให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้วหรือยัง

ก็คุณอนุทินบอกว่าส่งรายชื่ออย่างเป็นทางการ

ทุกคนผ่านการเลือกตั้งก็ต้องคิดว่าทุกคนดีไว้ก่อน
หากเข้ามาทะเลาะกันมันเป็นภาพไม่ดี

แล้วคุณอนุทินตอบว่าไงรู้ไหมไม่ใช่ให้มากัดกัน คำตอบของคุณอนุทินเมื่อเช้านี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคือเราก็เห็นท่าทีตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานที่นายกให้สัมภาษณ์ หลังจากที่ประชุม
มบอกว่าเรื่องนี้ มีการประชุมกันเสร็จแล้ว
เรื่องรายชื่อโผล่คอรมอต่างเนี่ยนะคะ
ก็คือรออยู่ในขั้นตอนอยู่ในกระบวนการต่าง
ก็เลยกลายมาเป็นพาดหัววันนี้
ว่านายกยันโผคอรมอนิ่งทูลเก้าในมิยอ
แต่ทีนี้เมื่อวานช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชม
ก็มีเรื่องของกลุ่มด้ามขวาน
กับเรื่องของกลุ่มอีสานตอนบน
ก็ต้องให้คนนี้ค่ะไปเป็นกาวใจ
ไปเป็นคนประสานงานไปเป็นการเชื่อมต่อในการทำความเข้าใจ

นำโดยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาว

ผู้กองนี่เป็นขาดิวเลยนะ

เป็นขาดิวเป็นกาวใจเป็นผู้ประสานทุกอย่างเลยนะฮะ
เมื่อวานก็ไปร่วมแถลงนะคะแล้วก็บอกว่า
ทุกกลุ่มเนี่ยเคลียร์กันเรียบร้อย
ก็มีการปรับความเข้าใจกับสมาชิกแล้ว

ก็มีพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะครับ
กลุ่มด้ามขวานไทยนะครับ
กลุ่มอีสานตอนบนก็มาแถลงด้วยกันเลย
บอกว่าไม่มีปัญหาความขัดแย้งใด
แล้วก็พร้อมที่จะทำงานกับทาง ฝ่ายรัฐบาล
แล้วก็พักพลังประชารัฐอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็บอกว่าคือหลังจากนี้เนี่ย
คือจะไปหารือกันแต่ละภาคแต่ละจังหวัด
ทำให้พักเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกัน

หัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
คนนี้ก็ต้องได้รับการเคลียร์ใจกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
เขามีสอสอสองตำแหน่งสองที่นั่ง
ก็มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นฝ่ายค้านอิสระ
อันนี้นายธรรมนัฐบอกว่าเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ไปพูดคุยกัน
แล้วก็เชื่อว่าท้ายที่สุดจะตัดสินใจร่วมรัฐบาลนะคะ
ผู้กองธรรมนัฐบอกว่าก็เห็นว่าผู้ใหญ่ไปคุยกันจบแล้ว
ตัวผมเองก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณดำรงพิเดชก็ออกมาบอกว่า
ผมเองจะทำหน้าที่ สาม แนวทางนะครับ
หนึ่ง ไม่เป็นสสทำหน้าที่ในสภาเฉยๆ
ก็สองจะเป็นฝ่ายค้านอิสระ
เรื่องไหนรัฐบาลทำดีก็สนับสนุน
เรื่องไหนทำไม่ถูกก็ไม่ยกมือให้
หรือสามเป็นฝ่ายค้านร่วมกับเจ็ดพักเลย

ผมไม่ได้ขู่เพราะผมไม่มีอำนาจในการตอบรอง
เราเป็นพักตกสำรวจ

แต่ตอนเช้าก็ให้สัมภาษณ์ด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐ
มาคุยกับคุณดำรงพิเดชหรือยัง
เพราะว่าตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยแหละ

แต่ว่าคุณดำรงพิเดชบอกว่าจนถึงตอนนี้นะ
ยังไม่มีผู้ใหญ่ของพักพลังประชารัฐ

ก็อาจจะต้องรอให้มีการโปรดก้าวโปรดกระหม่อม

แต่อันนี้คุณดำรงก็สงสัยเหมือนกันว่า
ไม่รู้ว่าจะถูกผลักให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม

ส่วนเรื่องการเมืองวันนี้ที่ต้องติดตามกันนะครับ

ก็คือทางฝากฝั่งของเจ็ดพักร่วมฝ่ายค้าน

เพื่อขอให้มีการตั้งคณะกรรมการวิสามันเพื่อศึกษา

ซึ่งสวว่ารายชื่อคณะกรรมการสัญหา
เปิดเผยอย่างเป็นทางการได้หรือไม่

แล้วก็งบ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทในการเลือกสว.

ว่าจะมียตินี้เข้าไปอภิปรายกันในสภาวันนี้หรือไม่นะครับ